สนับสนุนโดยสถาบันความงามโชวาโย
คุณผู้ชมครับการได้ยืนอยู่เคียงข้างสาวงามถึง สี่สิบ คน
ผมอธิบายความรู้สึกตอนนี้ไม่ถูกจริง ๆ นะครับ
แต่ผมรู้ว่าคนดูอยู่อิจฉามากนั่นเอง
และนี่แหละครับคือสาวงามที่คณะกรรมการได้คัดเลือกมาแล้ว สี่สิบ คนด้วยกันครับ
ยินดีด้วยกับทุกคนนะฮะ
แต่จากนี้ไปเป็นยังไงคงต้องรอลุ้นกันต่อ
แต่กว่าพวกเธอจะมาถึงจุดนี้ได้บอกได้เลยนะครับว่า
ไม่ได้ง่ายๆเลยคือสวยแล้วสง่าสูงด้วยนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเธอมีคือคุณสมบัติที่คณะกรรมการของเราต้องการ
นั่นก็คือเพราะผู้หญิงไม่ได้มีแต่ความสวย

เห็นไหมต่อจากนี้ไปนะครับผมว่าหน้าที่ที่น่าจะหนักใจที่สุด
เพราะว่าจาก สี่สิบ คนนี้เราจะคัดเลือกให้เหลือเพียง สิบสี่ คนเท่านั้นครับ
เวทีสุดท้ายค่ะ เพราะว่าคิดว่าเอ่อเราก็อายุ ยี่สิบสี่ แล้วเนาะ
เราก็อยากจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ สุดความสามารถของเรา
เราอยากจะไปเวทีระดับสากลเอาละเราก็ต้องเตรียมพร้อมตั้งใจมุ่งมั่น
เพื่อที่จะเดินตามความฝันของเราอะค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีเวทีไหนที่รับสมัครอายุเยอะๆก็คงเป็นเวทีสุดท้าย
ก็คิดว่าคงจะเป็นถึงจุดอิ่มตัวของเราแล้วแหละ
แอนอยากลองเข้ามาดูซิว่าในเรียลิตี้เราอยู่ในนั้นเราจะเป็นยังไง
ประชาชนจะชอบในสิ่งที่เราทำไหม
ส่วนใหญ่แล้วน้องๆก็ เตรียมตัวมาดี มีความตั้งใจเตรียมตัวมาดี
แต่บางท่านน่าเสียดายที่ความพร้อมน้อยไปหน่อยนิดนึง
แต่ว่าเขายังไม่ได้รับการแนะนำที่ดี
ส่วนน้องๆที่หน้าตาใช้ได้ไม่เท่าไหร่
แต่ว่าแต่งตัวมาดีมันก็เป็นส่วนที่ส่งเสริมให้เขาผ่านเข้ารอบไปได้ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็พยายามต่อไปค่ะ
มันจะต้องมีสักวันที่เป็นวันของหนูค่ะ
ก็อยากประสบความสำเร็จจะได้ไม่ต้องไปต่อแล้ว
เรามาถึงจุดนี้ได้แล้วแบบโอเคเราลุยเต็มที่แน่นอนค่ะมั่นใจค่ะ
ต้องเข้ารอบและต้องได้ไปญี่ปุ่นแน่นอน
หลังจากลงทะเบียนและเตรียมตัวเรียบร้อย
น้องๆสาวงามที่ผ่านเข้ารอบทั้ง สี่สิบ คน
ก็มารวมตัวกันเพื่อซ้อมคิวบนเวทีในรอบออดิชั่น
ที่น้องๆทุกคนต้องเข้าพบคณะกรรมการในชุดว่ายน้ำ
ซึ่งณจุดนี้คงไม่ต้องมีอะไรให้ปกปิด
และรอดพ้นสายตาคณะกรรมการชุดนี้ไปได้

เพราะดิฉันก็จะไม่ยอมน้อยหน้าคุณเหมือนกัน
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ มือเย็นไปหมดแล้ว
เมื่อเช้าหนูนี่แทบกลับบ้านเลยค่ะ
ระวังให้ดีนะ เราตัวเต็ง

พกพาความมั่นใจมาเต็มที่นะคะ แต่ว่าความพร้อมเนี่ยจะพร้อมมากแค่ไหน

ดูบนเวทีนะ นะคะ ใช่ เพราะว่าเราก็มีความมั่นใจมาเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ สำหรับ
ก็คือแบบเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดอะค่ะ
แบบไม่ต้อง fake ไม่ต้องอะไรเพราะรายการนี้เป็นรายการเรียลิตี้ใช่ไหมคะ

อุ๊ย
คณะกรรมการในรอบออดิชั่นประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขาอาชีพ
ทั้งจากวงการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ นิตยสาร แวดวงโฆษณา
เจ้าของธุรกิจและกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านวงการนางงาม
เข้าร่วมค้นหาและคัดเลือกเพชรเม็ดงามเพียง สิบสี่ เม็ด

คนที่มีศักยภาพในการเข้ามาต่อยอด
แล้วก็ร่วมงานกับทางช่องได้นะคะ
คาดหวังในเชิงว่าเราอยากได้คนที่มีคุณภาพ
มาใช้งานต่อในวงการบันเทิงได้

แต่ว่าตั้งความหวังในเชิงของเรื่อง character

มีมี contrast มีหลากหลายมิติ
มีหลากหลายมุมมองอยู่ในรายการนะคะก็
ก็มองหาหรือว่าคาดหวังในในเชิง
ในเรื่องของ character คนมากกว่า

น้องๆทุกคนใส่ลีลาเรียกคะแนนอย่างเต็มที่
เพราะถ้าพลาดจากความสนใจของคณะกรรมการในรอบนี้
โอกาสที่จะผ่านเข้ารอบเป็น สิบสี่ คน
ที่จะมาอยู่ในรายการก็เท่ากับศูนย์

กลับเป็น ข้อบกพร่องของเด็กแต่ละคน
คือคนที่เราชอบมากๆก็อ้วน
พวกที่ดูดีมีเสน่ห์ก็ผอม
ถ้าพี่จับใส่เครื่องปั่นผสมผสมผสม
แล้วมันออกมาเป็นส่วนผสมที่พอดีได้เนี่ยก็จะดี
ชอบชอบปีนี้นะที่แบบว่าผิวเข้มหน้าไทยอย่างนี้มากันเยอะ สวยมาก

แต่สิ่งที่ไม่ชอบจากปีนี้เลยคือรูปร่างอย่างเงี้ย คุณ
เมื่อต้องทำหน้าที่หาเพชรเม็ดงามเพียง สิบสี่ เม็ด
ความยากของคณะกรรมการก็มาเกิด
เมื่อมาพบบรรดาเพชรเม็ดใหญ่ หรือนางงามไซส์เกินมาตรฐาน
แต่มีบางอย่างที่ดึงดูดความสนใจ
จนอยากจะมองข้ามเรื่องหุ่นของพวกเธอ
ก็ไม่มีข้อโต้แย้งอะไรเพราะว่ามันเรื่องจริง
ก็ตอนที่ไปอยู่ที่นู่นก็กินเยอะจริงๆ
มีแต่นมไข่แล้วก็ชีสมันอร่อย
มันเป็นอาหารโปรดของหนูนั่นแหละ
เอ่อจริงๆแล้วนางงามก็ต้องความสวยอะนะคะ
อย่างแรกเลยเราก็ต้องมองที่หน้าตาแน่นอน
แล้วก็รองลงมาจะมองที่หุ่นรูปร่าง

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ปฏิภาณไหวพริบ

สุดท้ายคงต้องขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการแต่ละคน

กรรมการบางท่านอาจเห็นว่านางงามไซส์ใหญ่
คือความท้าทายที่ทีมงานอาจมองหาก็เป็นได้
ใครจะไปรู้ วันที่ walk in รับสมัค
พี่เนยได้มีโอกาสเห็นหนูใส่ชุดสีขาว ผ้า
มุ้ง กรุยกรายยาวเข้ามา ขอฟังเห
ผลเนี่ยค่ะทำไมถึงเลือกชุดนั้นเข้ามาคะ อ๋อ เหตุผลที่เลือกชุดนั้นเข้า มานะคะ เพราะว่า ความมั่นใจของแต่ละคนต่างกัน แต่ความมั่นใจของหนูคือหนูใส่ชุดนั้นแล้วหนู จำไม่ได้หรอกนะ
แต่ความมั่นใจมีสองอย่างนะคะ มั่นใจในทางที่ถูกกับมั่นใจในทางที่ผิด
แล้ววันนั้นหนูมั่นใจในทางที่ผิด เพราะหนูมาประกวดนางงาม
พี่ต้องการเห็นเรียวขาของหนูแต่หนูบังเอามุ้งมาคลุมขนาดนั้นเนี่ยพี่ไม่ใช่ยุง
ก็คือหนูก็ฟังนะรับฟังแต่ว่า ถ้าเกิดแบบอะไรที่หนูคิดว่าหนูโอเคแล้ว
หนูมั่นใจในตัวของหนูเองอะ หนูก็ว่ามันดีทั้งนั้นนะพี่
หนูไม่ซีเรียสอยู่แล้วแต่ว่าหนูรับฟังค่ะว่าเออเราควรที่จะแบบปรับปรุงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาปรับปรุง

แบบว่าไม่จริงใจหรือว่าชอบคนแบบแบบว่าไม่

ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ในบางครั้งผลที่ได้ก็ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเสมอไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่าน สมาชิกทุกท่าน นะคะ ตอน นี้นะคะ เด็กที่ กบหรือเปล่าเป็นใคร
เก๋นะคะ รับหน้าที่นะคะเป็นไกด์ในวันนี้นะคะ
อยากจะเชิญท่านสมาชิกนะคะพาท่านสมาชิกไปเชิญชมสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของประเทศไทยนะคะ
ที่แรกที่สำคัญจริงๆของไทยก็คือวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ ซึ่งในวัดพระแก้ว
ถ้าท่านสมาชิกได้เข้าไปเนี่ยก็จะเจอแต่ก็จะพบกับความสวยงาม
เอาเหอะพี่ไม่เที่ยวละพี่ไม่เที่ยวพี่ไม่อยากเที่ยวกับหนู
พี่ฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย ตั้งแต่แรก
และถ้าหนูจะเป็นไกด์ภาษาไทยขนาดนี้ เป็นไกด์คนไทยขนาดนี้
หนูต้องไหว้ ให้สวยกว่า นี้ ไม่ใช่ลุกขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ก็ ไม่ฉีก ตลอด นะคะ
สวัสดีค่ะท่านสมาชิก แล้วก็ใส่ใส่เต็มที่เต็มเหนียวอย่างนี้พี่ไม่เที่ยวกับหนูแน่ๆ
คือไกด์เนี่ยส่วนมากเขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
คือคงไม่มีใครที่จะแบบ อ่า ท่านผู้ชมคะ นักท่องเที่ยวคะ
คือจะช้าแบบนี้เขาเขาไม่สนใจเขาไม่ต้องการแบบนั้นค่ะ
เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยต้องการความรวดเร็ว ความว่องไว
คือคุณพูดมาเถอะค่ะอะไรก็ได้ความรู้ที่แบบที่อยากจะชี้แจงให้เราฟัง
เพราะว่าเราจะได้รีบไปถ่ายรูปไปอะไรต่อเนี่ยคือความต้องการที่นักท่องเที่ยวเขาต้องการจริงๆ
เก๋อยากจะบอกตรงนี้มากกว่าค่ะ คืออยากจะแสดงความเป็นธรรมชาติจริงๆ
เพราะว่าตัวเก๋เองเคยไปสัมผัสกับชีวิตจริงมาแล้ว
คือท่านกรรมการเขาอาจจะแบบอยู่เป็นกรรมการอย่างนี้เขาก็เลยอาจจะยังไม่เคยท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อ
บางทีการศึกษาสูงๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ
คัดเลือกยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเด็ดเผ็ดมัน เบรกหน้าห้ามพลาด คือเพิ่งรู้จากพี่สตาฟว่าเออมันต้องถ่ายแบบวันจันทร์

หลายหลายจาน
เป็นคนขี้อายแต่แอบเห็นมีรอยสักอยู่ที่ ขาตกลง
อันนี้แอปหรือว่าชีวิตจริง

ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ถ้าเข้ารอบมาพี่อยากให้ไปกรอฟันออกบ้าง
มันจะทิ่มหน้าพี่อยู่แล้ว น้องเขาถูกปลดจากกองประกวดหนึ่งด้วยคำหยาบบน Facebook
มันเป็นเหมือนแผลที่อยู่ข้างใน มากๆนะคะ